ไม่ได้มาทำธุระที่นี่ก็จะเก็บค่าจอดรถ
ตอนนั้นลุงตั้งใจจะไปเก็บเงินค่าจอดรถเท่าไหร่ จะไปสอบ
ก็ประมาณร้อยหนึ่ง ก็จะไปสอบถาม
แล้วพอดีเขาไม่คุยเลย ก็ปิดประตูแล้วก็ขับ ออกไปชนประตูเลย
ตอนนั้นลุงได้ตะโกนเรียกเขาไหมได้ทัน

ครับเขาเหมือนไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น
เขาไม่รู้ว่าเขาไม่คุยชั้น